มันก็เป็นอำนาจทำให้คสช.มีอำนาจต่อรองมากขึ้น
ปัญหาของประเทศที่มันผ่านมาเนี่ยนะครับ
ก็เพราะว่าใช้อำนาจกฎหมายเนี่ยเข้าข้างตัวเองซะ
ต้นน้ำของมันก็คือว่าบ้าเสียงข้างมาก